เรื่องที่จะต้องร้องโอ้โหหนักมาก
อีกหนึ่งเรื่องที่ฉันจะนำเสนอเป็นเรื่องราวจากความชื่นชอบส่วนตัวของบุคคล
ก็คือเป็นคนที่ชอบทานอะไรแบบนี้
แล้วก็เลยนำมาต่อยอดสร้างรายได้
แล้วก็ทำให้รายได้เป็นกรอบเป็นกรรมจากหลักหมื่นเป็นหลักแสน
โหไหมล่ะแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันค่ะ
โอ้โห นี่ค่ะคุณ นี่คือบรรดาหลากหลายเมนูปูไข่ที่เกิดขึ้นจากความอยากกินล้วนๆเลย ว้าว
เกิดขึ้นจากความอยากกินของเจ้าของก็คือคุณขวัญฤทัยเทียมเงินหรือว่าเจ๊มะนาวนะคะ
เขาบอกว่าเกิดจากความอยากเพราะว่าแต่ก่อนได้กินเมนูนี้บ่อยคืออยู่ใกล้แหล่ง
แต่ว่าพอย้ายมาอยู่ในหาดใหญ่เนี่ยเริ่มหากินยากมากขึ้นก็เลยทำกินเองซะเลย
ทำไปทำมาก็เอาไปให้เพื่อนชิมดูทุกคนบอกว่าเฮ้ยอร่อยเชียร์เลยบอกว่าให้ทำขาย
เพราะว่าที่หาดใหญ่ยังไม่ค่อยมี ก็ เลยกลายมาเป็นรายได้ที่ดีในปัจจุบันนี้แหละค่ะคุณ อื ม ครับ ณวันนี้ก็คือยอด

เห็นไหมได้ไอเดียขึ้นมาแล้วสำหรับใครที่อยากทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ค่ะ
จากหมื่นมาเป็นแสนเลยนะรายได้ของเขานะถือว่ารายได้ดีมากเลยนะคะ
มาดูวิธีทำกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมกว่าจะได้กินปูแบบนี้เขาพิถีพิถันกันสุดเลยนะ
ทั้งการตัดแต่งก่อนแล้วก็ล้างทำความสะอาดเนี่ยคุณคือต้องแกะออกมาแล้วก็ตัดแล้วก็ล้าง
แล้วก็มาขัดขัดถูให้มันสะอาดให้มันสวยงามก่อนที่จะมาดองใส่กล่องพลาสติกนะคะ
จากนั้นก็นำน้ำปลากวนน้ำปลากวนก็คือน้ำปลาผสมกับน้ำตาลแล้วก็มาราดให้ชุ่มตัวปูและกระดองปูเลย
ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นวิธีการดองค่ะหลังจากนั้นก็นำไปใส่ตู้แช่เพื่อรอส่งลูกค้า
ส่วนใครจะกินแบบแซ่บกับน้ำจิ้มก็ได้เหมือนกันราดน้ำจิ้มลงมาบนตัวเลยก็ได้หรือว่าจะเอาไปจิ้มเป็นคำๆก็ได้เหมือนกัน
นี่โอ้นี่วิธีการดองเขานะ
นอกจากปูไข่ดองแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าอยากทานแบบ สุกหน่อยปูไข่นึ่งนมสดก็มีค่ะคุณ
คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานแบบสุกหน่อยมันหน่อยหอมหวานหน่อย
วิธีการเตรียมปูเหมือนกับการเตรียมปูไข่ดองเลยนะคะ
แต่ว่าเสร็จเรียบร้อยก็จะนำปูมานึ่ง
แล้วก็ราดนมสดลงไปแบบนี้
ราดลงไปบนกระดองแล้วก็ตัวปูเลย
ฝานึ่งประมาณสิบนาที
เปิดออกมาปุ๊บหูหอมฉุยค่ะคุณค่ะได้แล้ว
เมนูปูไข่นึ่งนมสดหน้าตาน่ารับประทานมาก
จิ้มกับน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวหวานนะคุณนะ
น้ำลาย คุณดูดน้ำลายเข้าไปก่อนน้องใบตอง
กลืนก่อนน่ากินมากอะเอาข้าวสวยก็ไม่ต้องเอาข้าวสวยก็ได้อะ
ดูดยันแบบนิ้วปูอะดิฉันน่ะ เดี๋ยวเขาไม่เรียกเขาเรียกนิ้วปูเหรอ
นิ้วปูนิ้วปูแบบเล็กอะอ๋อนิ้วปูเล็กนะ
เล็กเนี่ยคุณอร่อยแซ่บถึงใจแบบนี้เจ๊มะนาวบอกว่าตอนนี้ไม่มีหน้าร้านนะคุณผู้ชม
ใครอยากทานเนี่ยขายส่งทางออนไลน์อย่างเดียวนะจ๊ะหรือว่าจะมารับด้วยตัวเองก็ได้เหมือนกันนะ
แต่ว่าอยู่ที่หาดใหญ่สงขลาเลยใครอยู่พื้นที่อื่นอยากจะสอบถามก็โทรไปสอบถามกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ
ฝากคุณชนะสั่งด้วยค่ะ ฝากผมอีกแล้ว น่าทานมากเลยอะคุณ นี่
จิ้มลงไปนะ ครับ ท่านี้ทรมานจิตใจมาก อ้าม คำใหญ่ๆนะ
จริงปูดองเนี่ยนะความที่มันเป็นสูตรลับสูตรเด็ดของเขาเนี่ยจริงก็คือความสดนี่แหละ
คือถ้ามันสดนะมันจะอร่อยยังไงก็อร่อยแล้วก็ อะไรน้องใบตองเดี๋ยว
คุณเป็นอะไรเนี่ย น่ากินอะน่ากินมาก น่ากินมาก
แล้ววิธีการดองของเขาเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากคือเนื้อปูมันสดอยู่แล้ว
เขาทำอย่างสะอาดด้วยแล้วก็ทำเองในครัวเรือนนะคะ

บางคนบอกว่ากลัวทานของดองจะไม่สะอาด
เห็นวิธีการทำแล้วรู้แล้วนะว่ามันสะอาดนะคะ